นักเล่าเส้นน็อตวรริศจะพาไปบุกเมืองโอ่งราชบุรี
เพื่อค้นหาเรื่องราวของก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูเจ้าเก่าแก่
ที่การันตีด้วยประสบการณ์การทำลูกชิ้นกว่า สี่สิบแปด ปี
ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวเนื้อปลาชิ้นโตสูตรต้นตำรับแท้จากแม่กลอง
ปิดท้ายด้วยสปาเกตตี้ปลาทูและผัดไทยโบราณเต้าหู้ดำ
จากร้านดังประจำจังหวัดราชบุรี
ในเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์วันเสาร์ที่ สิบ กันยายนเวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีจ้า